ถึงทีมชาติไทย สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้จะเดินทางไปแล้วนะครับที่มาเลเซียก็เตรียมความพร้อมก่อนจะแข่งขันวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนต่อด้วยการบุกไปเยือนเวียดนามต่อในเกมบอลโลกรอบคัดเลือก
เรื่องของธีรทรบุญมาทันนะครับที่จะติดโทษแบนในเกมเจอกับมาเลเซียก็เป็นการล้างใบเหลืองด้วยจะได้มีโอกาสลงเล่นกับเวียดนามแบบ ร้อยเปอร์
เกมก็เน้นย้ำเหมือนที่ผมบอกไปแล้วเจอมาเลเซียก่อนสิบสี่แล้วก็เจอเวียดนามต่อวันที่สิบเก้า

ซึ่งมันก็สามารถทำได้ตามแท็กติกนะครับไม่ว่ากันครับ
ในเกมเจอกับเวียดนามจะได้มีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ซึ่งถือว่าตรงนี้ทีมงานก็ทำการบ้านได้ดีเพราะว่าโดนใบเหลืองสองนัดนะครับแล้วก็โดนแบนต่อ
ถือว่าต้องวางแผนให้ดีในการเล่นเกมยาวแบบนี้นะครับ
ก็จะกลับมาเล่นในเกมกับเวียดนามย้ำอีกครั้งนะครับธีรทรสิบเก้าพฤศจิกายนนี้ครับ
แกรมซ้อมของทีมไทยนะครับก็เสร็จสิ้นมินิแคมป์ในช่วงแรกนะครับ
ก็จะมีการตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบสาม คนครับแล้วก็จะเรียกกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง
ผู้เล่นจากการท่าเรือที่มีชื่อติดในวันที่แปดพฤศจิกายน
ส่วนสี่นักเตะที่เล่นต่างแดนทั้งกวินธีรทรชนะทิพย์แล้วก็ทิติพันธ์
จะตามมาสมทบวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนซึ่งจะเป็นวันเดินทางไปที่มาเลเซียด้วย
ก็มีการรายงานเบื้องต้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวตามกันต่อแบบวันต่อวันครับ
โปรแกรมสองนัดย้ำอีกครั้งนะครับสิบสี่พฤศจิกายนก็จะเริ่มถ่ายเท่าสดนะครับ
ที่ไทยบุกไปเยือนมาเลเซียในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีครับ
แข่งขัน สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ แล้วก็อีกหนึ่งเกม สิบเก้า พฤศจิกายน
บุกไปเยือนเวียดนามนะครับ ก็เริ่มถ่ายทอด สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที
แข่งขันเวลา ยี่สิบนาฬิกาครับทั้งสองเกมนอกเหนือจะติดตามดูได้ทางหน้าจอ
สุพนัทเหมือนตากองหน้าดีกรีทีมชาติชุดใหญ่ในวัยสิบเจ็ดนะครับ
คือเล่นข้ามรุ่นมาแล้วนะครับพอถอยไปเล่นชุดนี้สบายเลยครับ
บรูไนขาดลอย เก้าศูนย์ แต่ยังเป็นเกมที่วัดอะไรไม่ได้นะครับ
เพราะว่าเราก็ค่อนข้างจะห่างกับเขาด้วย
เป็นทุนาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ
สุพนัทยิงสี่ลูกส่วนอีกห้าประตูเนี่ยได้มาจากจักรพงศ์แสนมะหุง
กิติพงศ์เขตพาราอิริฟานดอเลาะและก็ปุรเชษฐอดสนิทครับ
ยิงจุดโทษปิดท้ายช่วงทดเวลา
ในเวลาบ่ายสามโมงครึ่งก็ตามเชียร์กันต่อครับ
ลุ้นให้เข้าสู่รอบสุดท้ายให้ได้ครับ